ค่ะบอกเลยว่าและแล้ววันนี้ก็มาถึงนะคะ
แสดงความยินดีกับนักร้องสาวเสียงดีค่ะดาเอ็นโดฟิน
ได้เลิกงามยามดีควงแฟนหนุ่มคุณเดนนิสค่ะเข้า
พิธีแต่งงานเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะนี่หวานชื่นจริงคุณผู้ชมค่ะ
คือคู่นี้เอาจริงเขาเป็นเพื่อนที่รู้จักกันมาสิบสองปีแล้วนะ
แล้วก็ตกลงคบหาดูใจกันมาก็เป็นปีแล้วล่ะด้วย
ความรักความสัมพันธ์ของพี่ดาเอโดฟินกับคุณเดนนิสนี่นะคะสุขงอมแล้ว
มันถึงเวลาแล้วฝ่ายชายเนี่ยคุกเข่าขอพี่ดาแต่งงานกันไปเมื่อกันยายนที่ผ่านมา
ถ้ายังจำกันได้เนี่ยคลิปนี้เลยนะคะหลายคนบอกโอ้โหกรี๊ดกันโซเชียลแทบแตกนะฮะ
และช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะก็ได้เลิกดีควงกันเข้าพิธีแต่งงานตามประเพณีไทยแล้วก็ประเพณีจีน
มียกน้ำชากันด้วยคุณผู้ชมบรรยากาศเนี่ยโอ้ยอบอุ่นเลยนี่เจ้าบ่าวของเรามาในแบบ
หล่อเลยนะเพื่อนพ้องในวงการมาร่วมแสดงความยินดีกันเยอะเลย
ว่าจะเป็นมากกี้ราศีนะคะก็ควงมากับสามีนะคะคุณป๊อกพัศรกรนะคะ
แล้วก็มีควงกันเปิดฟลอร์ร้องเพลงด้วย
ต้อนรับพี่สื่อมวลชนแล้วก็บอกความรู้สึกเลยว่า
รอวันนี้มานานแล้วเป็นปลื้มมากเลย
คิดเลยว่าจะมีวันที่ได้มาเดินร่วมทางกันในบทบาทของคู่ชีวิตนะคะ
ในเรื่องของทายาทค่ะปล่อยไปตามธรรมชาติเลย
คาดหวังนะไอ้ธรรมชาติก็จริงแต่อยากจะมีลูกแฝดสัก
สามคู่ แล้วก็บอกด้วยว่าไม่ติดขัดอะไรนะคะ
มีแพลนจะฉลองมงคลสมรสในช่วงมีนาคมปีหน้า

ส่วนเรื่องจดทะเบียนสมรสเปลี่ยนนามสกุลนั้น
พี่ดาบอกว่าขอรอช่วงปีหน้าก่อนละกัน
แล้วก็บอกความในใจถึงกันและกันด้วยนะคะ
บอกว่ารักมากแล้วก็อยากจะดูแลกันไปตลอด
นี่ค่ะ
เราก็รู้สึกว่าเรารักชีวิตเรา
และเราอยากมอบชีวิตของเราสองคนให้กับลูกอีก
แล้วเราเห็นเขานิสัยแบบเป็นยังไง
คุณยายแม่พ่อแบบโอ้โหสุดยอด

เขินแหละผู้ชายบอกรักต่อหน้าสื่ออีกสักหนึ่งแมทนะคะ

อย่างที่บอกไปว่าคู่นี้เขาเป็นเพื่อนกันมาก่อนเพราะฉะนั้น

หลังจากนี้ก็ขอให้เป็นแบบคู่ชีวิตที่ราบรื่น

แล้วก็ขอให้สมหวังกับฝาแฝดที่อยากได้นะคะ